คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามความหวีดความหวานของชีวิตจริง
สามีแห่งชาติของเราคุณก๊อตจิรายุกันหน่อยบอกเลยว่า
น้ำตาเนี่ยขึ้นตาปึ๊ดเลยนะจ๊ะ
ไปติดตามกันค่ะกับช่วงจอแสริมจอ

เหม็นเหม็นเหม็นเหม็นเหม็นเหม็นความรักจังเลยละค่ะคุณผู้ชม
ก็ดูเอาเถอะค่ะหนุ่มก๊อตจิรายุกับโบเบญจวรรณ
ทั้งกอดทั้งรัดทั้งฟัดทั้งงอนและ
อิจฉาอิจฉาอิจฉาอิจฉาอิจฉาอิจฉาอิจฉา
มีแต่คำว่าอิจฉาเต็มไป

จุดนี้เรียกดันว่าโบเบนจวรรณได้เลยนะ